จากความหวานหรือว่าความอะไรก็แล้วแต่

พี่น้องบ้านนี้แตกคอกันแล้วหรือเปล่านะคะ
ระหว่างคุณส้มเช้งสามช่ากับคุณเท่งเถิดเทิงนั่นเอง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากวันที่บวชลูกชาย
ก็คือน้องโงเห้งนะคะลูกชายของพี่เท่งนั่นเองนะคะ

คือก็มีคนสังเกตว่าเอ๊ะงานบวชแบบครอบครัวขนาดนี้
ทำไมน้องสาวอย่างพี่ส้มเช้งเนี่ย

ส้มแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนนี้นะคะ
เขาก็อัดคลิปทำยูทูปของเขาอยู่แล้ว

เลยบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แต่คนอื่นไปได้พี่น้องไม่ต้องไป

มันก็เลยร้อนไปถึงโงเห้ง

ก็ออกอาการไม่ค่อยพอใจกับคำตอบสักเท่าไหร่
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้พี่เท่งมางานเมื่อสักครู่ไง
บวงสวงหนังตัวเองเป็นภูมิกับเรื่องแรกใช่ไหม
แล้วลูกชายเนี่ยโงเห้งก็มาให้กำลังใจพี่เท่งด้วย

พูดถึงดราม่าครั้งนี้บอกว่าจริงตอนแรกเนี่ย
ไม่รู้ข่าวมาก่อนเลยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่พกมือถือ

ถ้ารู้ว่าอะไรที่ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ

พี่เท่งพี่ส้มเช้งเนี่ยรักกันดีเหมือนเดิม
เป็นพี่น้องเหมือนเดิมไปฟังพี่เท่งค่ะ
ผมบอกตรงว่าผมเป็นคน ผมเป็นคนไม่ดูเลยที่เลยนะ ชีวิต
จริงผมเนี่ยมือถือก็ไม่เคยพกเลยชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่บ้านสวนกับกับภรรยา
สองคนเองแล้วก็ อะไรที่มัน
ที่มันไม่สบายใจกับกับพ่อกับผัวเนี่ย เขาจะไม่พูดเลยนะ เขาจะไม่ไม่ให้เรารับรู้เรื่องอะไรไม่ดีเราเลยไม่รู้แล้วเรา
ในส่วนพี่เท่งไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็มีหลายคอมเมนต์
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีข่าวว่าคุณส้มเช้งซึ่งเป็นน้องจริงของพี่เท่งนะคะ
คือพี่เท่งเนี่ยถ้าจำได้ก็คือจะมีพี่น้องประมาณห้าหกคน
แล้วมีสองคนที่เข้าวงการคือพี่ส้มเช้งกับพี่เท่งเนี่ย
แล้วปรากฏว่าช่วงนั้นค่ะอันนี้เป็นข่าวในช่วงนั้น
คือมีข่าวว่านะคะคุณส้มเช้งไม่ถูกกับภรรยาของพี่เท่ง

ใช่ข่าวแบบก่อนหน้านี้เลยนะคะหลายคนก็โยงมาแบบว่า

ก็คือก็นึกว่าติดโควงโควิดก็ไม่ได้ชวนพี่ส้มเช้ง

แล้วก็เอ๊ะอีกเอ๊ะหนึ่งคือคุณโงเห้งนะคะ

ก็ไปให้สัมภาษณ์ว่าไม่พอใจคำตอบของพี่ส้มเช้ง
มันก็เลยแบบว่าหรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะคะว่า
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะเราเคารพที่พี่เท่งพูดนะคะ

น่ารักทั้งคู่น่ารักทุกบ้านเลย ค่ะ